วันนี้เข้มข้นจริงนะคะไปดูเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่ตำรวจไปคุมตัวเสียปอนะคะ
นักธุรกิจดังที่อุดรธานี
กรณีที่ไปเปิดบ้านชวนเด็กสาวมาพักอาศัย
แล้วก็มีการถ่ายภาพลับกันไปได้หลักฐานมา หลายอย่างเลยนะคะ ฮะ
วันนี้นำตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดแล้วค่ะ
นายตินะคะหรือว่าเสียปอให้การเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
โดยมีญาตินำเอกสารการครอบครองอาวุธปืนมอบให้ตำรวจ
หลังจากมีการตรวจสอบปืนขนาดจุดสามสองในบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาสอบสวนกว่าสองชั่วโมงนะคะ
แล้วก็เตรียมนำตัวส่งฝากขังศาล
ซึ่งตำรวจยังคงแจ้งดำเนินคดีสองข้อหาค่ะ
ก็คือครอบครองสื่อลามกอนาจารย์และพรากผู้เยาว์
เสียปอยังยืนกรานปฏิเสธนะคะ
ตำรวจก็กู้ไฟล์ภาพเพื่อที่จะตรวจสอบความผิดค่ะ
ล่าสุดมีหญิงสาวอายุสิบเก้าปี
เปิดเผยข้อมูลพฤติกรรมของเสี่ยปอนะคะในฐานะที่เธอเป็นอดีตคนรู้จักสนิทสนมยอมรับว่าเสี่ยปอเป็นสายเปย์ค่ะก็ซื้อทั้ง ไอโฟน ด้วย
พาไปดัดฟันเสริมจมูกโน้มน้าวให้เธอไปอยู่ด้วย
ช่วงที่คบหากันตอนนั้นเธออายุสิบเจ็ดปี
และสุดท้ายต้องยอมมีสัมพันธ์สองครั้ง

แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นลักษณะแบบสตูดิโอนะคะ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวเสียปอไปฝากขังศาลจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งนักข่าวที่ไปทำข่าวเนี่ยค่ะรายงานบอกว่า
ปอยังมีใบหน้ายิ้มแย้มและพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับสื่อนะคะ

เพราะว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายและดีกับทุกๆคน
น้องยังบอกว่าเขาดีเลย
ไปฟังเสียง ช่วงนี้กัน หน่อยค่ะ ตัดต่อให้มันเป็นไปตามกระบวน
ก็ก็ตามสภาพนะ ตามสภาพก็

คือผมไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า
มัน เราไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยไง
คือเราก็ดีกับทุกๆคนเนี่ย
แล้วน้องเขาว่าไงครับ